อันนี้ค่ะรถเก๋งเนี่ยขับมาแล้วปรากฏว่ารถเก๋งเหมือนกับกินเลนเข้ามา
ฝั่งนั้นกระบะเขาขับมาค่ะโอ้โหประสานงากัน
แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะภาพภาพจากกล้องหน้ารถที่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายเอาไว้ค่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมมันอาจจะไม่ได้ชัดมากนะแต่เห็นเลยอะพอไฟเข้ามาเนี่ยเห็นไหมคะ

แล้วเขาพุ่งมาชนเราเต็มนะฮะ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บมีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ

เกิดขึ้นตรงสะพานใกล้หนองบัวทางไปวัดมณีวงศ์ค่ะ

นี่พอไปถึงเนี่ยกู้ภัยนะต้องปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
ร้อยตรีสามารถทองพุ่มอายุหกสิบห้าปี

ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจอยู่
ซึ่งร้อยตรีสามารถเป็นอดีตสารวัตรทหารนะคะ
แล้วเป็นคนขับรถเก๋งซึ่งคิดว่าหัวเนี่ยอาจจะไปกระแทกกับกระจกรถ
เพราะว่ากระจกแตกหลังจากนั้นค่ะเลือดออกแล้วพยายามปั๊มหัวใจแล้ว

ส่วนคู่กรณีที่เป็นกระบะสีขาวเนี่ยนะคะมีนายวิสุทธิ์ดีเจริญพรอายุยี่สิบเก้าปีขับมา
ตัวนายวิสุทธิ์ฝั่งคนขับกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บก็รอตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ
แต่ถามว่าคนที่นั่งมาในรถกับเขาเจ็บด้วยใครนั่งมาด้วยอะคะ
คุณแม่ของนายวิสุทธิ์ค่ะแม่เจ็บนิ้วกลางข้างขวาหักปากแตก
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายก ถามคนขับกระบะนะ อืมครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นผมขับรถมากับแม่กำลังจะไปตลาดในตัวเมืองนครนายก
พอมาถึงตรงนี้ฝั่งรถเก่งคู่กรณีเขาล้ำมาในเลนส์ของผม
คือผมขับปกติเลยนะฮะ ใช่ค่ะประสานงาแบบจังเลยค่ะ
เขาขับเหมือนเหมือนเขาจะเลี้ยวทางลงอะไรนี่แหละแต่มันไม่มีนะครับแถวนี้ ใช่ ครับ ตอนนั้น
ครับ ครับเขาก็เลี้ยวหลบมาแล้วทีนี้พอเลี้ยวข้ามเลนมา
ก็มาด้วยไอ้นี่ผมก็เบรกไม่ทัน
เนี่ยค่ะมีคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกด้วยนะบอกว่าเห็นเลย
ตอนนั้นเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหมายถึงคนเห็นเหตุการณ์นะคะ
แล้วฝั่งร้อยตรีสามารถขับรถสวนเลนขวามาตลอดทาง
ทีนี้ตัวคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขายังตัดสินใจเลยหักหลบลงขอบถนนกลัวไงจะโดนชน
ยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าผ่านโค้งนี้ไปเนี่ยมีรถสวนมานี่ชนแน่นอน
แสดงว่าอดีตทหารนายนี้ขับรถมาสภาพไม่ปกตินะตั้งแต่ต้นนะฮะจนกระทั่งเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
นี่ไงเป็นอะไรอะก็เลยไปถามญาติของร้อยตรีสามารถว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าวันนั้นหมอนัดร้อยตรีสามารถไปตรวจ
เขาเป็นหลายโรคนะคุณผู้ชมคิดดูสิ
คือเขากำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วอะเหลืออีกแบบประมาณสักห้าสิบเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้วอะค่ะ
เลยน่าจะเป็นอาการวูบหรือเปล่าหรือโรคประจำตัวกำเริบไหม
อาจจะเกิดจากโรคประจำตัวนะเพราะอายุก็เยอะแล้วหกสิบห้านะครับ
แล้วก็มีหลายโรคด้วยตำรวจก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ